บิ๊กเอ็มกิจจริตเนี่ยคนนี้เขาดังมากนะ

เมื่อวานตกออกตกใจมือไม้สั่นเลย

สิบสี่ล้าน โอ้โหเศรษฐีหน้าใหม่

พระเอกถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกแบบยี่สิบสี่ล้านคุณผู้ชมนะคะ นั่นน่ะดิ
แล้วบิ๊กเอ็มยังโพสต์ภาพมือตัวเองมือไม้สั่นอะเนี่ย
เนี่ยมือไม้สั่นหมดแล้วไม่ได้เป็นอะไรนะ

ไม่ได้โดนป้ายยานะคะแต่ว่าป้ายรางวัลที่หนึ่งไปคุณผู้ชม

พักนะคะบิ๊กเอ็มก็ออกมาอัดคลิปชี้แจงนะคะ
เพราะว่ามันฮือหามากได้ตั้งยี่สิบสี่ล้าน
นะคะก็ชี้แจงเลยว่าเขาได้ลอตเตอรี่ใบนี้มาจากเจ้าของร้านเพชรที่รู้จัก
เป็นคนเลือกให้คืออย่างนี้บิ๊กเอ็มเขาทำธุรกิจนะคะ
เกี่ยวกับชาแล้วไปขายเจ้าของร้านเพชรที่รู้จักกัน
แล้วเจ้าของร้านก็ซื้อเยอะเนาะเขาก็สมนาคุณลูกค้าโดยการเลือกลอตเตอรี่ให้ซื้อให้แบบคนนั้นคนนี้ปรากฏว่าก็คือสรุปเลยบิ๊กเอ็มได้
รับแค่หนึ่งใบ ถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่หนึ่งใบได้หกล้านบาทเท่านั้นนะคะไปฟังเสียงเขาอธิบายหน่อยค่ะ แล้วโดยธรรมเนียมเนี่ยคุณโอ๊ตเนี่ยเขาจะต้องแจกลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ
ให้กับลูกค้าทุกคนแล้วพี่โอ๊ตก็เลยจิ้มมาให้ให้ใบนี้กับผมนะครับเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์
ที่ลงไปคือมันคือมูลค่ารวมนะครับของรางวัลทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่ล้าน
แต่จริงๆอะคือผมถูกหนึ่งใบนะครับคือผมได้หกล้านบาทครับ

แล้วคือปรากฏว่านักข่าวทุกสำนักทุกสายโทรหาบิ๊กเอ็มหมดเลย

สรุปวันนี้ไปรวมกันนะคะเขามีงานร้องเพลงพอดีก็ไปสัมภาษณ์นะคะ
เดี๋ยวจะมาเปิดใจนะคะว่าถูกจริงหกล้านหรือยี่สิบสี่ล้านหรือสักกระแสหรืออะไรใด

แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ยินดีด้วยนะคะกับโชคใหญ่ครั้งนี้
เพราะปกติมันยากมากนะคุณผู้ชมที่เราจะถูกลอตเตอรี่
เชอรี่ถูก ยี่สิบสี่ ล้านจะทำอะไรตอนนี้ จริงปะเนี่ย ลาออก
ลาออกจากการเป็นคนสวยไปเป็นคนรวยดีกว่า
ตกใจเลย ตกใจ ใจหายเลย

ใช่ค่ะเออฉันก็งงนะไปต่อ